คดีหวย สามสิบ ล้านบาทระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนนะครับ
นอกจากการให้ความคิดเห็นของประชาชนทั่วไปแล้ว
คนในฝากฝั่งของวงการบันเทิงก็ออกมาให้ความคิดเห็นในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
โดยมองว่านอกจากเป็นเรื่องที่ผู้คนให้ความสนใจแล้ว
อีกมุมหนึ่งก็ยังเป็นการสะท้อนถึงเรื่องของค่านิยมแล้วก็สังคมไทยได้ด้วยนะครับ
ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ คือในเมื่อมีสองคนอ้างเป็นเจ้าของสิ่งสิ่งเดียวกัน ต้องมีคนหนึ่งโกหก แล้วก็มีคนหนึ่งที่โกหกอย่างจริงจัง แล้วก็
ให้ตัวเองเชื่อตามนั้น ประเด็นคือสังคมจะเชื่อหรือเปล่า แล้วชั้นศาลจะตัดสินอย่างไร อย่างในประเทศเราตอนนี้มันมีหลายเคสที่ทำให้เรารู้สึกว่าท้าทายความยุติธรรม ของของศาลของอำนาจรัฐ ซึ่งเราก็ไม่รู้อะไรเลยนอกจากบุญบาปแล้วล่ะ
ตอนนี้คือใครทำอะไรมันได้อย่างนั้นจะเรื่องหวยหรือเรื่องคดีอะไรก็ตามที่เป็นแฮชแท็กทั้งหมด
ในสังคมไทยอยู่ตอนนี้คือมันส่งผลให้รู้ว่าอย่าโกหกทำอะไรในความเป็นมนุษย
ตอนนี้เราโตแล้วเนาะเราเป็นผู้ใหญ่เรากล้าพูดว่ากล้าทำกล้ารับเถอะ
ถ้าโกหกบอกว่าโกหกขอโทษสังคมให้อภัย
แต่ทุกเคสที่เห็นมาแล้วมันเป็นประเด็นที่ประชาชนไม่ยอมเพราะว่าคุณโกหกไง
ทุกคนรับรู้ไงแต่ทำไมไม่ยอมรับ

สำหรับกรณีแบบนี้เนี่ย คนสองคนเท่านั้นแหละค่ะที่รู้ว่าลอตเตอรี่เป็นของใครเป็นของเราหรือเปล่านะคะ
แต่ถ้ามันไม่ใช่ ถ้าเป็นดาวดาวก็ไม่เอานะคะ ดาวก็
แต่ถ้าคนคนนั้นเขาซื้อเนี่ยเป็นของเขาอยู่แล้วเนี่ยยังไงก็ต้องยืนยันก็ต้องสู้กัน
เรื่องเงินเงินทองทองเนาะใครใครก็อยากได้ แต่ถ้าไม่ใช่ของเราก็อย่าเอาเลยนะคะ
เพราะว่าจิตในจิตของเราเท่านั้นแหละค่ะที่จะรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ
ก็งวดนี้ไม่ถูกงวดหน้าก็เอาใหม่เนาะถือว่าเรายังไม่มีดวงเรายังไม่มีโชค
คนบันเทิงขอร่วมแสดงความคิดเห็นหลังวันนี้คดีหวยอลเวง สามสิบ ล้านชี้ชะตา
แม้จะต้องต่อสู้กันต่อในชั้นศาลแต่หลายคนเชื่อว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องหวยหวย
แต่สะท้อนสังคมไทยได้หลายอย่าง โก้ธีรศักดิ์พิธีกรชื่อดังบอกว่าติดตามเรื่องนี้เหมือนติดตามละครเรื่องหนึ่ง
สิ่งที่ได้คือการสะท้อนเรื่องความซื่อสัตย์และนับจากนี้ซื้อลอตเตอรี่ต้องระมัดระวัง
แต่จริงๆเราจะมองว่ามันเป็นเรื่องแค่หวยไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นเรื่องของความซื่อสัตย์แล้วก็มันเป็นเรื่องของเออสังคมปัจจุบัน
สะท้อนให้เราเห็นเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยหน้าฉากหลังฉากเป็นยังไงคนเราวัดได้จาก ยศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าเกียรติเกียรติยศชื่อเสียงเขาหรือเปล่านะครับ
ผมเชื่อว่า กระบวนการความยุติธรรมนะครับโดยเฉพาะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจเองหรือว่าทางศาลเนี่ยก็ต้องบอกบอกได้แน่นอนว่าใครถูกใครผิด
แต่สุดท้ายแล้วตอนนี้ถ้าเกิดซื้อลอตเตอรี่เมื่อไหร่
ถ่ายรูปไม่ถ่ายรูปไลฟ์เลยเป็นคลิปเลยหรือไม่
ก็แบบว่าลายลักษณ์อักษรแล้วเวลาใครจะขอดูไม่ให้จับด้วยนะ

ศิลปินดาราบางคนแสดงความคิดเห็นผ่านโซเชียลมีเดียด้วย
ยกตัวอย่างพิธีกรชื่อดังไก่สมพล
ความโลภมักพาความหายนะมาสู่
คดีหวย สามสิบ ล้าน อย่าได้คิดเอาของคนอื่นมาเป็นของตน
จงพอเพียงในสิ่งที่ตนมีเวรกรรมมีจริง
ผลของกรรมคือการกระทำของตัวเองทั้งสิ้น
ด้านดีเจชื่อดังเอกกี้เอกชัยโพสต์ข้อความส่วนหนึ่งบอกว่า
คนโกหกเตรียมจำนวนต่อหลักฐาน
พร้อมกับโพสต์คลิปที่เจ้าตัวซื้อลอตเตอรี่
คู่กับแม่ค้าป้องกันคนนำไปแอบอ้าง